ลื่นล้มเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุนะคุณผู้ชม

แต่บอกเลยงานนี้มีเจ็บคู่
เอ้า คือเจ็บคนเดียวไม่พอ

หมาบอกถ้าเดินเองก็ไม่เปียกแล้วเนี่ย

หล่อลื่นบลื๊ดเลยจ้ะนะ